คุณผู้ชมมาดูหน่อยนะคะปกติแล้วเนี่ยเราได้ยินวลีประโยคหนึ่งเนี่ยในโฆษณา

ลูกลูกชายไม่ค่อยให้เงินตัวเองก็ไม่มีงานทำจนค่ะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยนะคะ
พาไปดูกันหน่อยค่ะเกิดขึ้นที่ชลบุรีสักประมาณสองทุ่มของค่ำคืนเมื่อวานนะคะเนี่ย
ร้อนถึงตำรวจร้อนถึงกู้ภัยตำรวจสภเมืองชนบุรี
หลังจากที่ได้รับแจ้งแล้วก็ต้องรีบลงพื้นที่ล่ะค่ะ
ชาวบ้านชาวช่องบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ติดแล้ว
เพราะผู้หญิงคนนี้ต้องใช้ว่าคลั่ง
เอาทินเนอร์เนี่ยซึ่งเป็นวัตถุไวไฟเนี่ยนะคะ
ราดกะจะเผาบ้านตัวเองแต่เวลาไฟเนี่ยมันจุดติดแล้วเนี่ย
มันไม่ได้อยู่ในวงจำกัดนะมันลุกลามไปเรื่อย
ชาวบ้านก็กลัวสิคะว่าถ้าเกิดว่าจุดกำเนิดมันเกิดขึ้นแล้ว
เดี๋ยวมันจะลามไปบ้านคนอื่นทีนี้ค่ะตำรวจก็ลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งค่ะชื่อว่านางบัวเป็นคนก่อเหตุ
อันนี้นามสมมุตินะโวยวายแล้วค่ะตะโกนบอกว่า
โทษนะกูจะเผาบ้านให้หมดลูกไม่ดูแลติดคุกเท่าไหร่ช่างมัน
ลูกชายก็ต้องช่วยปลอบประโลมแบบนี้เห็นไหม
ก็กอดกันค่ะก็รักแม่นี่คะ
ทีนี้คุณผู้ชมลูกชายเนี่ยบอกว่าแม่ข้อมูลน่าสนใจบอกว่าลูกชาย
ลูกชายบอกว่าแม่เคยผ่าสมองเครียดมากกินยาตลอดเวลา
อาจจะกินยาเยอะไปหน่อยก็เลยทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่งนะคะ

เขากินยาไปพี่ครับกินยาไปแล้ว
เขาเบอร์ ครับ แล้วก็ทะเลาะพี่ชายผม แต่มันไม่มีอะไรแล้วพี่
เราผ่าหัวมาเบอ มัน นั่งเฉย นั่งเฉยๆนึกว่า
เฉยเดี๋ยวหนูพูดเองเขากินยา
ไป เขาซื้อยามากินมายี่สิบเมตร เขาเบอร์เขาเดินยังไม่ไม่ตรงเลย

เคียงกันบอกว่าเหตุการณ์น่ากลัวมากเลยนะ

นี่ไม่ใช่ครั้งแรกเนี่ยคุณลุงท่านนี้ค่ะเป็นคนเล่า
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นางบัวก่อเหตุราดทินเนอร์
แล้วก็จุดไฟเผาบ้านตัวเองเมื่อวานซืน

เพราะฉะนั้นคุณลุงท่านนี้ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกัน
ขอร้องลูกชายบอกว่าเอาแม่ไปรักษาให้หายดีไหม
ซึ่งหลังจากที่พูดคุยกับเราเสร็จปุ๊บพาเราไปดูเลยค่ะ
ร่องรอยการที่คุณบัวเนี่ยนางบัวราดทินเนอร์เป็นทางเลยนะคะ
พาไปดูจุดที่เป็นถังเนี่ยถังทินเนอร์แบบนี้โหเยอะมากเลยนะ
อันตรายอะอันตรายติดไฟระเบิดขึ้นมานี่เลยนะนึกภาพไม่ถึงเลย
เป็นกองเพลิงทะเลเพลิงอย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชมฟังเสียงชาวบ้านหน่อยนะคะ
เว้นวันเดียวเขา ครั้งนี้ครั้งที่สองอะ เนี่ยแล้วเนี่ยน้ำมันแบบเนี้ยทิ้งไปได้ไหมล่ะ เออช่วยเอากลับไปรักษาให้เขาเอาไปเลยตำรวจเนี่ย อันตรายสิครับผม เพราะไม่ต้องนอนเลยเนี่ย เนี่ย แล้วนี่เป็น โรงงาน ที่ ทินเนอเหรอเหรออืม อยากฝากบอกอะไรฮะบอก มันอันตรายนะ ยังไงฮะตรงนี้มีทิน เนอร์ด้วยฮะ ตรงนี้เขา เขาผลิตผลิต ทินเนอร์ ร์อยู่ในบ้านหลังเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยบริษัทเนี้ย อ๋อครับ
แล้วถ้าเกิดไฟลุกแล้วเข้าบ้านแล้วทำไงอะแถวนี้ไม่ต้องมีคนอยู่เลยเหรอ
เออยังไม่หมดนะคุณผู้ชมตอนที่คุณลุงเนี่ยให้ข้อมูลกับเราปรากฏว่า
จังหวะหนึ่งลูกชายของคุณยายบัวเนี่ยไม่พอใจจังหวะนี้แหละค่ะ
เข้ามาต่อยเลยนะคะใช้คำว่านัวค่ะมาต่อยชาวบ้านที่ให้ข้อมูลกับตำรวจ
ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวสุดท้ายเลือดเลือดอาบทั้งคู่นะคะ
แต่ไม่ได้มีการแจ้งความเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
เพราะว่าก็เป็นเพื่อนบ้านกันบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะคะ
ทีนี้กู้ภัยก็ต้องช่วยหามคุณยายบัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
หลังจากนั้นลูกชายก็เดินทางไปดูแลนะคะ
แม่ใครใครก็รักตัวเองมีสิทธิ์ต่อว่าแต่คนอื่นเนี่ยว่าไม่ได้นะ

แต่เพื่อนบ้านเขาก็กลัวไงกลัวว่าจะเกิดเหตุแบบนี้อีกนะครับ
ใช่ค่ะ มันก็อันตรายจริงๆอะนะคะ